ทั้งคนขับรถทั้งคนข้ามถนนคุณต้องเคารพกฎจราจร
ถ้าคุณไม่เคารพกฎจราจรคุณอาจจะต้องอายเจ้าตัวนี้และสองตัวด้วยนะฮะ

ลุ้นกันว่าถ้าไฟเขียวมันจะเดินไปจริงเปล่า เดี๋ยวถ้าไฟเขียวนี่ทางทางนู้นไปก่อนปะ อุ้ยน่ารัก ใช่ โอ้ยฉลาดกว่าคนบางคนอีกอะ ไฟเขียวเป็นด้วย ไปแล้ว ได้ยินได้ยินเสียงคนพากย์ไหมอุ้ยฉลาดกว่าคนบางคนอีกอะ นี่ใช่ไหมที่ประโยคที่ว่าอายหมา

สักพักหนึ่งฝั่งที่มันอยู่ไฟเขียวคือไปได้มันก็ไปตาม

คือมันรู้ว่าจังหวะไหนมันควรข้ามไม่ควรข้าม
ถ้าคนเราไม่ทำตามกฎก็อายหมานะฮะ
ถูกต้อง นะฮะแล้วผู้หญิงในรถเขาเห็นว่าเอ๊ะมันจะข้ามยัง นะคะ
เขาก็เลยจ้องถ่ายจนเห็นว่าเออมันรอสัญญาณไฟ
พอไปได้มันก็ไปเลยเห็นไหมครับคุณผู้ชม
ก็เลยเอาคลิปนี้มาลงให้คนได้ดูกัน
มันยังข้ามแบบนี้มันรอสัญญาณไฟ
แล้วถูกกฎจราจรปลอดภัยคุณผู้ชม
แม้ตาของหมามันจะเห็นสีน้อยกว่าคนก็ตามที
มันอาจจะแยกโทนสีไม่ได้แต่มันคงรู้แหละประสบการณ์ของมัน
แล้วมันเข้าใจแล้วมันฉลาดว่ามันควรจะทำอย่างไร
แล้วมันก็จะปลอดภัยเอามาให้ดูกันนะ
มันเห็นมอเตอร์ไซค์ฝั่งนี้ไปได้อ๋อพวกเราไปตามมอเตอร์ไซค์ มันไปบ้างนะฮะ
อีกครั้งหนึ่งถ้าเราไม่เคารพกฎจราจร
เราอาจจะอายเจ้าสองตัวนี้ก็ได้

คนเขียนเขาเขียนไว้ฉลาดกว่าคนบางคนซะอีก นะฮะ คุณผู้ชม นะคะ ค่ะ